มาเรื่อง ขอรื้อฟื้นคดีความให้ลูกชายอะค่ะ ลูกชายถูกยิงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดอะ แต่ว่า เจ้าหน้าที่ทางโน้นทำคดีไม่คืบหน้าค่ะ ไปถึงอัยการก็อัยการไม่สั่งฟ้องอะค่ะ คือ มันยังไม่ได้ ความยุติธรรมอะค่ะทางสุราษฎร์ก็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
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรามาที่คดีของทนายรณรงค์นะคะแล้วก็เป็นคดีที่จริงๆแล้วพอดูเนื้อเรื่องแล้วน่าจะยากมากคุณผู้ชมเพราะว่า
เรื่องเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ช่วงต้นปีค่ะ แล้วก็มีการสั่งไม่ฟ้องไปแล้วโดยอัยการซะด้วยซ้ำไป
แต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยมาถึงปีหกหนึ่งพ่อกับแม่ของผู้ตายเนี่ยยังจะสู้ต่อนะคะ
เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นจากเรื่องชู้สาวค่ะ ผู้ตายเนี่ย เหมือนกับไปมีความสัมพันธ์กับแฟน
ถ้าตามข่าวนะคะกับแฟนของผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ แล้วก็มีเรื่องมีราวกันจนกระทั่งมีการว่าจ้างมือปืนให้มายิง
เคยเป็นข่าวที่หน้าหนังสือพิมพ์ด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่าคดีเนี่ยมันเดินทางมาจนถึงแบบเหมือนตันแล้วเรียบร้อย
เพราะว่าอายการสั่งไม่ฟ้องนะคะแล้วก็ทิ้งเวลาจากที่สั่งไม่ฟ้องมาตั้งแต่กลางปีห้าเก้าอะคุณผู้ชม
กระทั่งถึงตอนนี้ต้นปีหกหนึ่งพ่อกับแม่ของผู้ตายเดินทางมาเพื่อที่จะร้องขอความเป็นธรรมว่า
เขาไม่ต้องการให้ลูกชายตายฟรีวันนี้สามคนจะคุยกันกับดิฉันนะคะ
ท่านแรกทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ความยุติธรรมในสังคม
แล้วก็คุณแม่ของผู้ตายนะคะคุณวันนี้จิตรัฐนะคะแล้วก็อีกคนนึงคือมีศักดิ์เป็นพ่อ
แต่จริงไม่ใช่พ่อตัวนะคะเป็นคุณพ่อที่เหมือนกับมาเป็นพ่อเลี้ยงนะคะ
คุณสมพงศ์นาวันค่ะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

แต่จริงแล้วคุณพ่อ คุณสมพงศ์เนี่ยถือเป็นพ่อเลี้ยงก็จริงแต่อยู่ในช่วงคาบเกี่ยว
ตอนที่รู้เรื่องว่าเขามีความขัดแย้งกับใครทะเลาะกับใครหมางใจกับใคร

ใช่ไหมคะ ผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตตอนอายุ ยี่สิบ
ตามข่าวเนี่ยคือยี่สิบสามแต่จริงแล้วคือยี่สิบสองใช่ไหมแม่

เป็นลูกคนสุดท้องของแม่กับพ่อของเขา
ทีนี้เขาเองก็มีลูกด้วย

ทีนี้เหตุการณ์เอาอย่างแรกเลยคุณแม่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นยี่สิบสี่กุมภาห้าแปด

แล้วก็มีคำสั่งไม่ฟ้องตั้งแต่หกมีนาห้าเก้า จ้ะ
แล้วเนี่ย มันหกหนึ่งแล้ว แม่สู้ต่อเหรอ สั่งไม่ฟ้องด้วย
นานแล้วด้วยเหมือนเรื่องจบไปแล้ว
ตามกระบวนการนะคะ ก็ที่แม่สู้เพราะว่าเห็นหน้าลูกชายทุกวัน
ทุกวันลูกชาย ลูกแม่รักอะค่ะ ถึงก็สู้ก็พยายามโหมหาเนี่ย
หาว่าที่ว่าส่งหนังสือทุกหน่วยงานไม่ได้ผลแล้ว
คุณแม่ว่าเออถ้าอย่างนั้นก็ต้องให้สื่อออกข่าวอืม
แล้วคุณแม่หายไปไหนมาตั้งแต่ ตั้งแต่ห้าเก้า ห่มหาซื้อ ฮะ
เที่ยวหาสื่อหาไม่เจอทำไม่ถูก ไม่รู้จะมาร้องยังไงใช่ไหม
ไม่รู้จะไปยังไงมายังไงให้ออกมาจุดนี้
รณรงค์ไปเจอกันได้ยังไงคะ ก็เขาติดต่อมาให้ทางช่องหนึ่ง
ได้เจอกันแล้วก็ให้เราดูก็ดูเขาก็บอกว่ามันก็ฟ้องไม่ได้
อ่าแล้วแม่จะเอาอะไรอีก คือเรื่องราวเนี่ยถ้าตามกระบวนการในการสู้ของกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ถือว่าจบหรือยังคะ ต้องจบแล้วสิ ยังไง ไม่จบ ยังไงก็ไม่จบ
สุดจะมีคำเห็นว่าสั่งไม่ฟ้องเนี่ยตามประมวลวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ย

มันไม่ใช่เข้ารักษณะการลื้อคดีใช่ไหม?

ได้ยินคำว่าหลักฐานใหม่หลักฐานใหม่มักจะนึกถึงแบบเรื่องลื้อฟื้นคดีตลอดเลย

เกี่ยวครับคืออันนี้เปิดช่องให้ตำรวจไปหาหลักฐานใหม่
ถ้าได้หลักฐานใหม่เอาผิดได้ก็ทำคดีใหม่ได้

แต่แม้ถึงสั่งไม่ฟ้องเนี่ยก็ไม่ตัดสิทธิ์ผู้เสียหายที่จะให้ทนายฟ้องต่อสารเองโดยตรง
ถ้ามีความสามารถหาพยาหลักฐานได้

ไม่ ต้องใหม่เอาของตำรวจมาใช้ก็ได้ต้องไม่

ถ้าสามารถไปสอบสวนสอบปากคำได้เหมือนกับตำรวจก็ทำได้

ก็มันซับซ้อนถึงได้สั่งไม่ฟ้องเนี่ย
ไม่เดี๋ยวมันดูมันไม่มีความซับซ้อนอะไรเลยนะเวลาถ้ากลับไปย้อนอ่านข่าวเนี่ย

ก็เลยแปลกใจว่าทำไมสุดท้ายในหลักฐานมันถึงไม่พอ

เขาบอกว่าพยาหลักฐานมันไม่เพียงพอในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหา

แล้วทนายรณรงค์ไปดูสำนวนแล้วไม่รู้สึกเหรอว่ามันไม่พอจริงที่จะฟ้อง
เขายังไม่ให้คุณแม่ดูเลยคุณแม่ตามมาตั้งกี่ปีแล้ว

เวลาเวลาขอเนี่ยต้องขอที่ตำรวจหรือต้องขอที่สำนักงานอายการ
ต้องไปขอที่ทางอายการแต่เราก็ขอทางตำรวจก็ได้

ซึ่งได้เคยไปขอที่สพพุนพินยัง?
ไปแล้วครับ คุณแม่ไปแล้วผู้กำกับ
จนคนเก่าเกษียณคนใหม่มาคุณแม่ก็ไปหา
คือไปติดตามตลอดแล้วไม่ได้ปล่อยทิ้งถึงลูกจะตายไปแล้วก็ตาม
ทีนี้เอาเรื่องเอาเรื่องย้อนกลับไปก่อนเดี๋ยวกลับมาทนายรณรงค์ใหม่นะคะ
คือคุณแม่ไปร้องหน่วยงานไหนมาแล้วบ้าง
หลังจากที่อายการสั่งไม่ฟ้องคดี

มีสำนักงาน
สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสุราธานีเดี๋ยวอ่านให้

สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
สำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี

เขาไปร้องว่าคดีนี้มันทำไมมันถึงสั่งไม่ฟ้องขอให้ทหารช่วยดูให้
ปรากฏคุณแม่เนี่ยขอบคุณทหารมากเลยนะคุณจอมขวัญ
เดี๋ยว ในกระบวนการนี้ทหารเขาช่วยด้วยเหรอ?
คุณแม่เขาชอบทหารมากเลยนะพอยื่นไปแล้วทหารช่วย

ก็ช่วยรื้อขึ้นมาใหม่ ก็มาดูสำเนาสำนวนอะไรแล้วก็เรียกแม่ไปให้ปากคำใหม่
เรียกผู้ว่าจ้างไปให้ปากคำใหม่
ใครก็ไปร้องให้ทหารลื้อคดีได้เหรอคะ?
คือให้ทหารเขาก็จะไปสั่งตำรวจอีกทีนึงให้ดูคดีนี้หน่อย

ก็ผมไม่ทราบแต่ว่าแต่ว่าคุณแม่เข้าไปขอที่ทหารแล้วทหารเขาช่วยอะ

อันนี้ อันนี้คือคือปัจจัยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมทหารเลยเข้ามาเกี่ยว ใช่
เออเพราะฉะนั้นจริงแล้วตอนที่ไปร้องมณฑลทหารบกเนี้ยเนี่ยเนี่ย

แต่สถานการณ์มันไม่ปกติมันเลยเกี่ยวถูกไหม

เขาก็เลยสั่งให้อะไรนะทหารสั่งให้ตำรวจไปลื้อคดีขึ้นมา

ก็เดินต่อมาครึ่งหนึ่งก็จบเหมือนกัน
พอเขาเอาแม่ไปให้ปากคำใหม่
แล้วก็ให้ผู้ว่าจ้างให้ปากคำใหม่ก็จบเหมือนกัน

เขาก็ชี้แจงมาว่าทุกอย่างที่ทำมาเนี่ย
ก็สิ้นสุดที่อายการสั่งไม่ฟ้องแล้ว

คือว่าพอไปร้องที่มณฑนทหารบกที่อะไรเนี่ยสี่สิบห้าตำบลมะขามเตี้ย
อำเภอเมืองสุราธานีจังหวัดสุราธานี
แล้วคือ ไปร้องทหารแล้วทหารดึงกลับขึ้นมาได้ด้วย
ดิฉันก็เลยงงว่ารัฐทหารจะไปเปลี่ยนอะไรได้

หมายถึงมันสุดตามกระบวนการคือสั่งไม่ฟ้องโอเคอะรองมณฑนทหารบกอะ
เสร็จแล้วมาที่สถานีตำรวจภูทรพุนพินอีก

แล้วก็สำนักงานอายการ

ไม่เป็นไรจะบอกว่าคือร้องมาเยอะมาก

ทนายรณรงค์ในปีหกหนึ่งเหรอคะ เพราะแม่รอเหรอ เพราะ จ้ะ
รอว่าไปร้องแล้วมันได้ผลไหม

แม่ดูข่าวแม่เห็นถ้าออกสื่อแล้ว
เกือบทุกคดีจะได้ความจะ ได้เรื่อง อ่า
ไม่ที่ถามแม่คือว่าพอสั่งไม่ฟ้องมีนาใช่ไหม
มีนาห้าเก้า มีนาห้าเก้า
แล้วทำไมแม่ทิ้งเวลาจนมีนาหกศูนย์เนี่ย
เกือบจะมีนาหกหนึ่งนะอีกเกือบสองปีเลยนะ

แต่แม่เที่ยวหาว่าทำยังไงให้ได้ออกสื่อ
ทำยังไงได้ติดต่อกับทนายได้
เพราะว่าแม่วิ่งทางสุราชไม่ได้ผลแล้ว
คือไปทุกไม่ได้ผลแล้วคือจบ
จริงแล้วจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในอำเภอพุนพินพุนพิน

คือในฐานะศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยงนะคะ

อยู่ในจังหวัดเดียวกันใช่ไหมคะ
เอ่อ ผู้ที่ถูกกล่าวหา ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าว่าจ้างมือปืนฆ่าลูกแม่น่ะ
อยู่อำเภออะไร เจอหน้ากันบ้างไหมช่วงสองปีสองปี คีรีรัฐค่ะ
บ้านอยู่ใกล้กันไหม อยู่ใกล้กันค่ะอยู่เจอบ่อย อยู่ใกล้กันแค่ไหนคะ
ก็ตอนแรกก็อยู่ประมาณไม่ถึงกิโลได้มั้ง อ๋อเหรอ แล้วเจอกันแล้ว
รู้จักกันอยู่แล้ว สนิทสนมไหมคะ รู้จักกันอยู่แล้ว สนิทสนม
สนิทสนมด้วยเหรอใช่แล้วพอเกิดเรื่องแล้วยังไงเกิดเรื่อง
ยังคุยกันได้ไหม ไม่คุยอะทีนี้พอ ไม่คุยอะไม่ได้คุย หลีกหน้า
ใครหลบใคร ผู้ใหญ่เห็นแม่เขาก็หลบ แม่เห็นผู้ใหญ่แม่ก็หลบ อ่า
คือก็เอาคงไม่อยากเผชิญหน้ากันนะเนาะคนมันเป็นคดีความกันทีนี้
พออายการสั่งไม่ฟ้องแม่ยังเจอกันอยู่กันอยู่ไหมเจอค่ะได้พูดจาอะไร
ไม่ไม่ได้พูดก็ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมทีนี้ขอย้อนกลับไป
ไปที่คุณสมพงศ์ค่ะคุณสมพงศ์เนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงแต่ว่ามาอยู่ในช่วงที่
รับรู้เรื่องราวทั้งหมดเลย ผู้ตายเนี่ยคือถ้าตามข่าวผู้ตายเนี่ย
มีความสัมพันธ์กับแฟนของผู้ใหญ่บ้านซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ว่าจ้าง
เอามือปืนมายิงเขาตายใช่ไหม คุณสมพงศ์จำเรื่องเนี่ย ใช่
เอาชัดเลยว่าผู้ตายเนี่ยไปไปมีความสัมพันธ์กับแฟนของผู้
ใหญ่บ้านจริงหรือเปล่า เขาเล่าให้ฟังเหรอคะ? จริงครับ
ครับ เขาเล่ายังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าเมียผู้ใหญ่พาเขาเข้าโรงแรม
เหรอ เขาอายุใกล้กันเหรอคะ ครับ ก็ห่างกันครับ
เมียผู้ใหญ่ก็อายุสี่สิบห้าแล้วอ่าแต่เขาเพิ่งยี่สิบเองนะ
ยี่สิบสองอะตอนเสียชีวิตอะ
ทีแรกเขาบอกว่าเมียผู้ใหญ่ชวนเขาไปเที่ยวพออยู่ๆก็พาเขาเข้าโรงแรม
แสดงว่า โทษนะคะขออนุญาตถามตรงนะแม่คือตัวผู้ตายเนี่ย จะใช้คำว่าอะไร

มีใจด้วยไหมมีใจรักใจชอบเขาไหม
เขาเล่าให้ฟังว่ายังไงอะคะคุณสมพงศ์ เขาเขาก็กล่าวเรื่อยไม่ค่อยมาเท่าไรครับ
เขาไปเที่ยวด้วยกันบ่อยไหม

ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงมาชวน
แล้วทำไมเขาถึงไปอะแม่
ก็ตอนแรกบางที่ก็ไปมีแม่ซื้อแม่ชักไง
แม่แม่เอากลางก่อนเมื่อกี้แม่พูดกลางได้ไหมนะ ยังไง

ก็มีแม่สื่อแม่ชักอายุสักห้าสิบห้าสิบห้าสิบกว่านี่แหละ จ้ะ
เขาเป็นคู่เที่ยวกับเมียผู้ใหญ่
แม่สื่อแม่ชักนี่ชื่อนางเพ็ญศรี
แต่ว่าเขาจะเที่ยวกันด้วยกัน
แล้วมีอะไรเขาก็ไปไหนด้วยกันชวนไปด้วยกันนะ
พอเมียผู้ใหญ่จะออกไปเที่ยวข้างนอก
กับผู้ตายก็ให้นางเป็นศรีโทรมา
โทรมาแล้วก็ชวนผู้ชายตายออกไป

แฟนผู้ใหญ่เขารู้จักลูกชายแม่ได้ยังไงคะ
ก็ลูกชายแม่ไปช่วยเล่นกีฬาให้ของหมู่แปด

ไปช่วยเล่นกีฬาให้พื้นที่เขาอะไรยังไง

เมียผู้ใหญ่มาที่แม่ขายของทุกวัน
มาพร้อมกับนางเพ็ญศรีทุกวัน

จะหาคุณสัยทำให้ผัวกลับมาหาให้

แล้วก็คุณแม่ก็คุยตามภาษาลูกผู้หญิงว่า
ลงความเห็นว่ามีเขาก็เอาวันเดือนปีเกิดมาให้
เสร็จแล้วก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอก

ก็คุยคุยคือตอนแรกเขาเนี่ยมาปรึกษาแม่

หลังจากนั้นมันเปลี่ยนมาเป็นว่าสนใจลูกชายแม่ได้ยังไงคะ
ก็ลูกชายแม่มาที่แผงแม่ขายของทุกวัน
โมงเขาจะเอาข้าวมาให้แล้วก็มาช่วยขายของ

เอาโทรศัพท์มาให้ซ่อมบ้างอะไรมาบ้าง
เห็นหน้ากันก่อนจะไปเล่นกีฬาให้

ตอนที่มาที่เมียผู้ใหญ่มาหาแม่นี่แหละ

คือตอนที่ไปเล่นกีฬาให้เขาใช่ไหม

ทีนี้ก็รู้ว่าเป็นลูกชายแม่ก็มาหาแม่

แล้วตอนที่เขาคุยกับลูกชายแม่เนี่ย
แม่เห็นทีท่าไหม?

ใช่เพราะว่าเวลาคบกันมันไม่ได้นานสัก
เท่าไหร่นี่สักสองเดือนกว่าๆนี่
เดี๋ยวนะคะแล้วเนี่ยคือผู้ตายเนี่ยมีลูก

แล้วมีภรรยาอยู่ไหมตอนนั้นตอนที่เขามา
ไม่มีค่ะตอนนั้นเมียเขาทิ้งลูกไว้ตั้งแต่ปีสองเดือน
ทีนี้คือเวลามาเรื่อยเนี่ยแม่รู้สึกแปลก
แล้วห้ามลูกชายตัวเองไหมว่าอย่าไปยุ่งนะ
ไม่รู้สึกแปลกอะไรมากับญาติพี่น้องเองอะค่ะ
นางเพ็ญศรีนี่ศักดิ์เป็นญาติด้วยค่ะ

เขาเริ่มออกไปเที่ยวด้วยกันคือไม่ได้มาหาแม่ที่ขายของแล้วเนี่ย

แม่มาเริ่มสงสัยก็ตอนที่แม่กลับจากขายของและเห็นลูกชายแต่งตัว

ลูกชายก็บอกว่าป้าศรีชวนไปเที่ยวโคออฟ
แต่ไปกับรถของเมียผู้ใหญ่

พออยู่ครั้งที่สองมาอีกลูกชายแต่งตัว
แต่รอบนี้มีหลานอยู่คนหนึ่งด้วย

เสร็จแล้วแม่จะไม่ให้ไปหรือก็เห็นหลานแต่งตัวมาด้วย
ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็เดินไปว่า

ว่ามึงนะลูกกูไม่เคยเที่ยว

ระวังถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกูโทษมึงนะ
แบบนี้ตอนนั้นเริ่มเอกใจแล้วว่าไม่ใช่ไปเที่ยวปกติ

นั้นไม่ได้เอกใจว่าเขาจะมีความสัมพันธ์กับแฟนผู้ใหญ่เลย

ซึ่งขอปิดท้ายที่คุณสมพงศ์ค่ะ
เขาตอนที่เขาเริ่มมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งถูกไหม

คือตัวผู้ตายมาบอกที่คุณสมพงศ์ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยง

แปลว่าเขาก็รักก็ชอบใจกันด้วยใช่ไหมคะ
หมายถึงฝ่ายชายน่ะ ก็คิดว่าน่าจะชอบครับ

ผู้ใหญ่เริ่มจะระแคะระคาย

ล้อเนี่ยคือมันมีโยงไปถึงผู้ใหญ่ไหมคะที่เขาเล่าให้ฟัง
ก็มีครับไปช่วง หลังสุดก็เขาลาวว่าผู้ใหญ่จับติดแล้ว
ผู้ใหญ่จะอะไรนะคะ จับติด
เดือนตุลาไงเดือนตุลากลางเดือน

นางเพ็ญศรีก็โทรมาบอกลูกชายคืนนั้น
บอกลูกชายว่าผู้ใหญ่จับติดแล้วนะในโทรศัพท์อะค่ะ

คือจับได้แล้วจับได้แล้วว่ามีความสัมพันธ์กัน

แล้วเสร็จแล้วก็ลูกชายลุกขึ้นจะเข้าห้องน้ำ
เขาจะมีสร้อยพระอยู่เส้นหนึ่งแฝนอยู่ที่หัวนอนแม่
แล้วก็ลุกขึ้นหยิบสร้อยพระแม่ก็ถามว่าทำไมชื่อ
จะเอาทวดว่าจะเข้าห้องน้ำถามว่าทำไมต้องเอาทวด
เขาบอกว่าคืนนี้รู้สึกไม่สบายใจ
ยังไงไม่รู้ว่าถึงเขาก็เข้าห้องน้ำ
แต่พอตอนเช้าขึ้นมาเขาก็บอกพ่อเขาตอนเช้าถึง

เขาทางทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีเนี่ยนะ

ฝั่งผู้ใหญ่บ้านเคยถึงกลับมาหาคุณสมพงศ์หรือมาหาคุณแม่ผู้

แล้วตัวของแฟนผู้ใหญ่หลังจากที่ถูกจับได้แล้ว
ยังมาหาลูกชายแม่อยู่ไหม

แล้วลูกชายแม่ก็ยังติดต่อกับเขาอยู่ไหม
ลูกชายแม่อยู่ที่บ้านค่ะเข้ามาหาลูกชายแม่ที่บ้านบ้านที่ลูกชายเสียเนี่ยค่ะ

แต่ลูกชายก็โทรมาบอกแม่ทุกครั้งที่ว่าเมียผู้ใหญ่โทรเข้ามาหา
อ่าซึ่งผู้ใหญ่กับแฟนเขาเนี่ยหลังจากที่เขาจับได้ว่า
ผู้หญิงเนี่ยเริ่มมีความสัมพันธ์กับทางนี้แล้วเนี่ยเขาทำยังไงต่อเขายังอยู่ด้วยกันต่อไหม

แล้วตกลงเขาเป็นใครต่อกันคะเนี่ยเขายัง
เขาเป็นเมียกันแต่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ผู้ใหญ่ไปมีเมียน้อยไง
แต่ว่าสถานะยังเป็นภรรยาอยู่

ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่เพราะว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นโดยที่คุณแม่กับคุณพ่อคุณพ่อเลี้ยงเนี่ยนะ
คือก็สงสัยว่าพยานหลักฐานมันไม่น่าจะยาก

แล้วก็ตามข่าวที่ลงตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
คือมีคนเห็นขณะที่ว่ามือปืนจอดมาด้วยรถอะไร
ไม่ติดทะเบียนยิงตรงไหนเดินลงไปดูอาการของมือปืน

ทำไมมันถึงไม่สามารถสั่งฟ้องได้สักครู่ค่ะ
วันแรกใช่ไหม ครับ ได้

ผมก็รู้ว่าถึงจะเสียได้ว่าเออ
เดี๋ยวแลตั้มไปไว้ก็กำกี้ที่ว่ากำตด

เรื่องอื่นก็

นั่นน่ะป่านนี้รถมันซ่อมเสร็จนานแล้วมึง

ถามไปว่าโรโรว่าเป็น เป็นกันนี่
คลิปเสียงค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเสียงแม่ใช่ไหม

กับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ในอำเภอพุนพินที่โรงพักพุนพิน

ใช่ค่ะ เขามาเกลี้ยกล่อมให้แม่รับเงิน อ่า
คือเราเป็นฝ่ายเสียหายเขาก็เลยเป็นคนพูดเหมือนกับเป็นคนกลางอีกทีอะ
ใช่เขาให้มาเจรจากับแม่
ว่าให้รับเงินซะเขาเสนอให้เท่านั้นเท่านี้

ตอนแรกไอ้ก็เขาเขาไม่พูดตอนที่มามาไกลเกลี่ยนั่นน่ะ
เขาไม่ได้พูดยอดเงินให้แม่ใช่ไหม
หลายครั้งที่พูดคุยกันไม่ใช่ครั้งสองครั้งหลายครั้ง
ไปเจอที่บ้านร้อยเวร สองครั้งสามครั้งตอนเย็นเย็น
ก็ไม่ได้ลงมติเพียงแต่เขาบอกว่าเออพี่นีอาจจะกำขี้ดีความตดนะ
เพราะว่ากลัวจะไปหักดิบบนอายการ

พอรอบหลังนี้เขาปูทางให้แม่ขึ้นหาภูมิกับ
ก็แม่ก็ขึ้นไปตามที่เขาปูทางให้เดิน

แล้วคุณแม่ก็เรียกไปสามล้านกับท่านผู้กำกับ
ท่านบอกว่ามันมากเกินไปเขารับไม่ได้
แล้วพอพูดคุยเห็นตกลงกับผู้กำกับไม่ได้ก็ลงมาจากข้างล่าง
มาเจอตำรวจเจ้าของคลิปเสียงนี่แหละ

ก็บอกว่าพี่นีรับเงินล้านห้าได้ไหม
ถึงแม่ถามว่าแล้วทำไมอะ
เขาบอกว่าต้องมาแบ่งกันที่ภาค๘คนเดียวล้านหนึ่ง
บนโรงพักสี่คนต้องมาแบ่งกัน
ถึงแม่ก็บอกว่าเอาลูกแม่ตายทั้งคน
เอาเงินไปใช่ไหม

แต่จากที่คุณสอบเนี่ยยังไงคะ

คุย อ่ากองปราบทราบเรื่อง

อายการเพราะอายการสำนวนอยู่ที่อายการตาม

ครับ ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยวันนี้ที่ทางทนายร
ลงไปร้องกองปราบคือเขาจะใช้คำว่าอะไรให้

สำนวนใหม่เหรอ ไม่ได้ ดึง
ไม่ได้ทำได้อย่างเดียวคือใช้สิทธิ์ตาม
ปวิอาญาขอให้สืบสวนให้เพื่อหาพยาหลักฐาน

อ่าแล้วใครเป็นคนสอบต้องเป็นกองปราบ กองปราบสืบสวนได้
อย่างเดียวไม่มีอำนาจสอบ ไม่มีใครมีอำนาจสอบสวนจนกว่าจะมีพยานหลัก
ฐานใหม่ อ่าซึ่งกองปราบจะทำหน้าที่สืบก่อน ว่ามี ใช่ครับ
ไม่มี ซึ่งคุณคุณคิดว่ามีหรือไม่มีคะทนาย ผมคิดว่ามี
มันมีเหตุยิงกันตายห่างจากโรงพักห่างจากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดแค่สองกิโล
มันน่าจะต้องมี มันสองสองปีนะถ้านับตั้งแต่ที่แบบสั่งไม่ฟ้องอะนะ
คุณจอมขวัญต้องมั่นใจในศักยภาพตำรวจ

เดี๋ยวคุณก็ตอนก่อนหน้านี้ก็สำนวนก็จากตำรวจนั่นแหละ
มันก็ต้องมีผมคิดว่ามันต้องทำได้อะ
คือมันมีคนตายเกิดขึ้นห่างจากโรงพักแค่สองกิโลอะ
พยานหลักฐานต่างเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งคลิปเสียง

แต่ทั้งหมดนี้ทนายรณรงค์กำลังจะบอกว่า
จริงแล้วน้ำหนักของพยานหลักฐานมันมีใช่ไหม?

ทางตำรวจก็คงไม่ไปสามารถขอสารออกหมายจับได้

ผู้ตรวจการแผ่นดินมาตรวจสอบสำนวนคดีให้คุณแม่ด้วย
ครั้งหนึ่งเขาบอกสำนวนมันอ่อน

ทีนี้รอบนี้เนี่ยทนายรณรงค์มั่นใจแค่ไหน?

เราให้ว่าต้องไปต่อสอบอะไรเพิ่มบ้าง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

มั่นใจว่าคดีนี้จะจะมีของใหม่ขึ้นมา อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์ใช่ไหม บอกไม่ได้ครับ

แม่ทำใจไว้หรือเปล่าว่าไม่รู้เจอไม่เจอมีไม่มีพยานหลักฐานใหม่ที่จะเอามาเอามารื้อกันเนี่ย
มั่นใจในหน้าที่ตำรวจและมั่นใจในความคิดของทนายด้วยค่ะ
จนถึงตอนนี้สิ่งที่คุณคิดว่าน่าจะเป็นหมัดเด็ดที่สุดของคดีนี้คืออะไร?

รู้อะไรไม่ได้เลยครับจนกว่าผมจะได้มาในมือ

มีพยานบางคนที่คุณรู้อยู่แล้วว่าจะเป็นพยานที่ชัดเจนในคดีนี้

เพราะว่ามันอย่างเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นอย่างตัวคลิปเสียงเนี่ย

ซึ่งเรื่องนี้กองปราบแยกไหมแยกสอบไหม
เป็นแยกสอบวินัยหรือแยกคุ้มครองเขาไหมหรือยังไง

หาคนที่ยิงลูกชายเขาตายให้เจอว่าเป็นใคร

แล้วส่วนถ้าสมมุติมันมีข้อสงสัยว่าเสียงในนั้น
เสียงในนั้นเป็นเจ้าพนักงานหรือเปล่าอันนี้

ซึ่งกองปราบจะทำไหมหรือใครเป็นคนทำ

เรื่องนี้เรื่องคลิปนี้คลิปนี้

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ลองดูนะคะว่ามีตัวละครไหนบ้าง

แล้วก็ผู้ตายไม่ตายฟรีสักครู่ค่ะ

คุณแม่จนถึงตอนนี้เนี่ย

ตั้งแต่เดินเรื่องเฉาแบบนี้แม่หยุดเลย

รถวิ่งจอดทุกคันทุกคันทุกคัน
เราไม่รู้ว่าคันไหนเป็นใครอะไรแบบนี้ค่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้ตอนที่แม่ตัดสินใจนะ

รักลูกตายฟรีตายทั้งคน
อีกอย่างเขาถูกประมาทด้วยว่าแม่จน

คนในคดีคนในคดี
ไม่มีอะไรที่น่าสงสัยใช่ไหมที่ผ่านมา

ไม่มีใครทราบเลยค่ะ

แม้แต่พี่น้องก็ยังไม่ทราบเลย

เขาก็ตกใจกันวันนั้น
อยู่ก็มีข่าวออกมาทางทีวี

แล้วตัวแม่เองนะแม่กังวลอะไรตอนนี้คะ

แต่คนเราถึงวันตายมันก็ตาย

ตอนนี้เป้าหมายตอนนี้ที่แม่มองเห็น
แม่ต้องการจะทำที่สุดคือเรื่องอะไร?
ที่วางแผนชีวิตตัวเองเอาไว้ตอนนี้

เราร้องสื่อเข้าหาสื่อได้แล้วมีทนายแล้ว

แต่ว่าแม่คิดในใจของแม่นะ

ถ้าว่าคดีนี้เป็นไปไม่ได้

ยิ่งแม่ก็ลำบากด้วย

ถ้าทำไม่ได้ทนายต้องบอกแม่แล้ว

ตอนที่นึกหรือมองเห็นรูปลูก

ก็บอกทุกวันเรียกทุกวันเวลาจะไปขายของ
บอกชื่อแม่ไปขายของแล้วนะลูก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

มากกว่านี้ อ่าซึ่งตำรวจเดี๋ยวลงพื้นที่ให้สำหรับกองปราบ ถ้าได้หลักฐานที่ว่ามาในมือแล้ว
หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวตามกันต่อลูกชายตายไปแล้ว
แม่เงียบมาตลอดช่วงสองปีแต่เดินเรื่องตลอดแต่จะไปได้ถึงแค่ไหน
ขึ้นอยู่กับทุกอย่างเลยนะคะแม้กระทั่งกำลังใจของแม่เอง
ตอนนี้ระวังตัวหน่อย มันเป็นข่าวแล้ว หมดเวลาของรายการค่ะ
คุณผู้ชมคะขอบคุณทั้งสามท่านวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
สักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ